หนึ่งนาทีครับคุณผู้ชมครับกลับมาดูเรื่องของคดีคุณแตงโมกัน
คุณกติกฮะคุณกติกออกมาบอกว่า
เธอในโลเทคนะไอ้เรื่องจะไปแก้วันที่
แก้อะไรนะเวลาในรูปถ่าย

สวยตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นเท่านั้นเอง
นี่แหละฮะไอ้เรื่องเวลาบนภาพถ่าย
นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีบ้าง

หรือ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีอะไรแบบนี้นะ
ที่นักสืบโซเชียลเขาตั้งคำถาม
บางคนก็เอารูปถ่ายจากกล้องหน้ารถนะครับที่ขับผ่านในวันเกิดเหตุนะครับ
มาแสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ดับไฟบนสะพานตอนสามทุ่มจริง
ประเด็นต่างเนี่ยพี่หนุ่มกัญชัยนะครับเขาก็ได้โทรไปสอบถามคุณกติกนะฮะ
คุณกติกบอกว่าเพื่อนโทรศัพท์ไปสอบถามเจ้าหน้าที่โยธาหรืออะไรก็ไม่รู้
เขาบอกทดลองนะฮะติดไฟแล้วก็เปิดไว้ทั้งคืนปิดไฟตอนเช้า
ส่วนไทม์ไลน์ของรูปนะครับคุณกติกยืนยันไม่ได้แก้
หนูแก้ไม่เป็นไอ้พวกนี้หนูเนี่ยนะฮะทำไม่เป็นนะครับ
แล้วไอ้ไฟสลิงเนี่ยถ้ามันติดอยู่หรือเปล่า
กระติกบอกว่าไม่ได้มองเห็นว่าเป็นเหลืองเหลืองนะฮะ
แต่ข้างบนเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้นะครับปกติจะปิดไหมก็ไม่รู้นะครับ
ดูด้วยตากับกล้องถ่ายกันคนละฟิลอันนี้กล้ายืนยันว่า
ไม่ได้มีการแก้ไขจะแก้ทำไมเพื่ออะไรครูกติกบอกแบบนั้น
สลิงไฟเนี่ยมันปิดจริงนะนะฮะแต่มีข้างล่างเนี่ยมีไฟส่องขึ้นไปนะครับ
เพื่อความเป็นธรรมก็ไปลองถ่ายกันดูก็แล้วกันนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาข้อมูลจากชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่แถวนั้น
จนทราบว่าการเปิดปิดไฟเนี่ยนะฮะจะแยกเป็นสองส่วนคือหนึ่งไฟส่องสว่าง
หรือที่เรียกว่าไฟสีทองเนี่ยเจ้าหน้าที่จะเปิดเวลาหกโมงเย็น
แล้วก็ปิดช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทั้งหมดแมนนวล
นั่นคืออะไรใช้มือปิดนะยกเว้นมีงานมีเทศกาลนะครับ
ลอยกระทงคริสต์มัสก็จะเปิดถึงเย็นถึงเที่ยงคืนนะฮะเพื่อให้
คนมาถ่ายรูปส่วนการวิ่งการกุศลเนี่ยนะฮะผู้จัดก็จะขอ
ความอนุเคราะห์ในการเปิดก็แล้วแต่แล้วแต่เขาไปเอานะครับลองไป
ฟังเสียงนะฮะคนที่เขาอยู่แถวนั้นหน่อยละกันเกี่ยวกับ

ผมขอแก้ข่าวแล้วกันนะครับ ตอนที่ปิดปิดประมาณสามทุ่มแต่มันยัง
มีไฟอีกอีกประมาณสามสี่ดวงที่เปิด สะท้อนสะพานพระรามแปด
อยู่คือไฟที่ที่อยู่ตรงด้านหน้าเราตรงเนี้ยครับตรงตรง
นี้เลยครับคือไฟตรงเนี้ยพอเสร็จแล้วอ่าจากจากที่พวก
คุณเห็นนะครับไฟตรงนี้ก็ส่องสะท้อนไปข้างบนนะครับ
ไปโดนอะไรครับ ครับผม ไปโดนสายสลิงข้างบนนะครับ อ่าอย่างที่
คุณเห็นภาพเห็นภาพหมด คุณลองสังเกต มุมแสงด้าน
นู้นดำด้านนี้สว่างครับนะครับ คุณคุณต้องมาดูต้องต้อง
มาดูนะครับว่าแสงแสงที่กระทบจากฝาผนังมันจะส่ง
ไปตรงสะพานพระรามแปด นักสืบโซเชียลก็ยังไม่หยุดที่
จะตั้งข้อสังเกตนะฮะเขาบอกว่าแสงที่เห็นจากรูปของ
คุณกติกเนี่ยรูปนี้นะฮะมันเป็นไฟที่สะท้อนจาก
ปอร์ตไลท์ด้านล่างสะพานแต่ระบบ เอ ไอ ของฟังก์ชันไอ้ night mode เนี่ย
นะคือเขาบอกว่าถ้าคนใช้เนี่ยแต่งรูปเป็นก็สามารถใช้
ฟังก์ชันปรับแสงเพิ่มความคมชัดได้ คุณผู้ชมครับ เราไป
ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดนะครับสะพานพระรามแปดวันที่
ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์วันที่คุณแตงโมตกเรือเนี่ยนะฮะ เขา
ปิดไฟเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับอีกแค่ แปด วินาทีครับ
คือใครสงสัยเรื่องไฟครับอันนี้ก็น่าจะตอบคำถาม
เบื้องต้นได้ ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะที่จะสะท้อนให้
เห็นว่าในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแปดวินาทีไฟตรง
สะพานก็ดับลง นะคะ คือนักสืบโซเชียลก็ อ่าใกล้แล้ว นี่ฮะ
ไปเทียบอะค่ะเวลาดับไฟนะคะกับเวลาที่ปรากฏอยู่ใน

อ่าเนี่ยฮะ อ่าเนี่ยเอาไหนก็ไหนแล้วนะฮะ
นี่แหละครับข้อสงสัยต่างเกี่ยวกับเรื่องไฟนะครับซึ่ง
ดูตามเวลาที่อยู่ตรงหน้าจอของกล้องวงจรปิดนะคะ
ครับ อ่าอีกไม่กี่วินาทีแล้วครับคุณผู้ชมดูนะมันจะ
ดับไหมมันจะดับไหมลูกศรสีแดงอะ

ท่านี้ก็แสดงว่ายืนยันก็คือวันนั้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
เป็นวันที่เกิดเหตุก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแปดวันที่
เขาก็ดับไฟแล้วนะคะแต่ถ้าดูจากภาพที่คุณกติกถ่ายคุณแตงโม
อันนี้จะเป็นแสงสะท้อนหรือ เป็นไฟ จากสะพานพระรามแปดจริงๆนะคะ